อะไปต่อที่ราชบุรีครับผู้ชายคนหนึ่งเมาเหล้านะฮะ
เมาเหล้ากับเมาที่บ้านตัวเองพอเมาคุ้มครั่งเผาบ้านตัวเองอีก
พอเจ้าหน้าที่ไปช่วยดับไฟไม่พอเอาหนังสติ๊กยิงเขาอีก

นี่ฮะชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดครับนะผู้ชายคนนี้พิษของสุรานี่แหละครับ
จนคุ้มครั่งเผาบ้านตัวเองนะฮะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีที่อำเภอปากท่อนะครับ
บ้านเนี่ยก็เป็นบ้านแม่ของเขาแหละเขาก็อยู่ที่บ้านนี้ลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
เพลิงก็ไหม้อยู่ข้างในเนี่ยควันดำไปหมดนะฮะเหมือนจะมีเนี่ยฮะ
มีการใช้เขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่เข้าไปชาร์จตัวผู้ชายคนนี้ด้วยนะฮะ
แล้วก็ทางด้านของดับเพลิงก็ไปช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงแต่ชายคนนี้นะฮะ
เขาก็ไม่ได้อยู่หลังนี้หรอกเขาก็ย้ายไปไปหลบอยู่อีกหลังหนึ่ง
เป็นบ้านทรงไทยสองชั้นนะฮะปิดไฟมืดเชียเอ๊ะอะ
กเวกโวยวายเอาปืนแก๊ปเป็นปืนเด็กเล่นขึ้นมาจะขู่ยิงเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้ฮะ
แล้วก็มีการปลาขวดโซดาใส่ปลาข้าวของใส่โยนถังแก๊สใส่นะฮะ
จากชั้นสองของบ้านเนี่ยโยนลงมาเนี่ยโยนเข้ามานะฮะ
แล้วก็ใช้หนังสติ๊กยิงใส่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอีกค่ะนะ
เจ้าที่เองก็พยายามหลอกล่อลงมาข้างล่างลงมาคุยกันนะ
พูดพยายามพูดจาหวานล้อมต่างให้ออกมาข้างนอก
พอออกมาเสร็จปุ๊บบุกเข้าไปเอาใช้ไม้งาม
ตัวทันทีอย่างภาพที่เห็นไปตอนแรกนะครับ
พอจับตัวได้ก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักครับ
นะแต่ว่าแรงยังไม่ตกยังขัดขืนตลอดเวลาครับ
ตำรวจก็ปลูกปั้มกันอยู่นานจนจับขึ้นกระบะไปได้นะ

ที่เหนื่อยครับทุกคนช่วยกันเนี่ยฮะออกแรงกันเยอะมากไปดู
จังหวะจะเอาขึ้นได้หรือเปล่าไปดูหน่อยฮะ ครับ
ทุกอย่างก็ทุลักทุเลกว่าจะสิ้นฤทธิ์กว่าจะจับกดลงไป
ท้ายกระบะกว่าจะอะไรได้ก็เล่นเอาเหนื่อยครับต้องใช้เชือก
มือมัดเท้าผูกกับรถเลยครับพาไปนู่นที่โรงพักไป
สงบสติอารมณ์นะนอกจากเขาเมาแล้วข้อมูลคือญาติบอกว่า
เขาป่วยเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนเขามีอาการเป็นโรค
ประสาทร่วมด้วยนะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะเดี๋ยวก็จะ
เอาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกันต่อไปนะฮะแต่บ้านก็ถูก